ไทยรัฐทีวีเรารวบรวมโรงแรมสไตล์แปลกแปลกแปลก
ชนิดที่คุณผู้ชมคาดไม่ถึงให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ไปดูกันที่ประเทศแรกกันเลยนะคะ

ค่ะ แม้ว่าจะไปแต่ไกลนะ

นี่คุณคิดว่าเป็นแท็กซี่ใช่ไหมแต่นี่คือโรงแรม รถบ้าน

ใช่ หลายคนถ้าเกิดว่าเห็นครั้งแรกอย่างคุณสืบสกุล

ไม่ใช่นี่คือโรงแรมค่ะ
ดัดแปลงให้ภายในมีเพียงเตียง
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างสำหรับเป็นที่พัก

ที่ต้องออกไปใช้ในร้านอาหารใกล้

ถ้าเกิดว่าจะอาบน้ำก็ต้องไปที่ห้องน้ำสาธารณะ

ราคาต่อคืนจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท

สมมุติจะไปอเมริกาอยากประหยัดงบก็นอนในแท็กซี่ อ่า
แล้วเขาขับไปส่งไหนบ้างไหมหรือว่านอนอยู่ที่
น่าจะจอดให้เรานอนใกล้จุดที่เราต้องการหรือเปล่า
เราอยากอาบน้ำก็เอ้ยไปเคาะโรงแรมอื่น ขออาบด้วย แต่ว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากนอนในแท็กซี่

สี่เจ็ด ซึ่งก็มีให้เลือกหลายรูปแบบ
สำหรับห้องพักนะคะใกล้กับสนามบินในกรุงสต๊อกโฮมค่ะ
ส่วนราคามาดูราคากันหน่อย
เริ่มกันที่ตั้งแต่ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ

ห้องที่อยู่ในห้องนักบิน ห้องอาหารครับคุณ
นี่คุณราคาต่ำสุด สองพันหนึ่งร้อย บาท
แต่ห้องที่คุณสืบสกุลจองไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่
ราคาแพงสุดอยู่ที่ประมาณคืนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หรือว่าประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ

ใช่คุณสุดสกุลดูปิ๊งห้องหรูหรานะคะ แล้วก็

ห้องที่อยู่ตรงใบพัดเครื่องบินด้วยใช่ไหม
เขาทำเป็นห้องตรงกลมก็สวยแปลกดีครับ

ส่วนคนที่เดินทางบ่อยจนเอียนกับเครื่องบิน
หรือหลายคนที่ไม่ค่อยถูกกับเครื่องบินเท่าไหร่
ก็ยังอยากรู้สึกเหมือนที่จะนอนอยู่ในภาษณะบางอย่าง

ซึ่งที่นี้เนี่ยนอกจากจะทำให้รู้สึกเหมือนได้ก้าวเข้าไปใน
ในรูปแบบเดียวกันกับมิตรจากต่างดาวแล้ว
ยังใกล้ชิดกับธรรมชาติสวยด้วย
ขณะเดียวกันโรงแรมแห่งนี้มีห้องพักรูปทรงอื่น
ให้บริการเลือกตามความชอบของตัวเองเลย

ไปดูโรงแรมที่แปลกของญี่ปุ่นกันบ้างนะฮะ
อยู่ในเมืองนางาซากินะครับ
พนักงานที่รอต้อนรับคุณนี่เป็นนี่แหละ
ไดโนเสาร์เหรอคะ ไดโนเสาร์จ้า นะฮะซึ่งนอกจากไดโนเสาร์แล้ว
อำนวยความสะดวกต่างยังเป็นหน้าที่ของหุ่นยนต์
ตั้งแต่การยกกระเป๋ารวมถึงหุ่นยนต์ตัวจิ๋ว
ภายในห้องที่จะคอยดูแลคุณทุกอย่างด้วยนะครับ

นี่เขาล้ำจริงนะฮะ ทุกอย่างนี้ล้ำสมัย
แต่ก็มีหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ให้หวนคิดถึงดึกดำบันหน่อย